ถั่วและเชิญยิ้มนะคะคุณผู้ชม
ก็เป็นแบบว่าพี่ที่ในวงการตลกที่พวกเรารักและเคารพนะคะ
ขอเรียกว่าพี่ละกันเจ็ดสิบแต่ยังหล่ออยู่นะคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าจริงแล้วคล้ายวันเกิดของอาถั่วแระเนี่ยตรงวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาค่ะ

ก็เลยจัดงานฉลองคล้ายวันเกิดครบเจ็ดสิบปีไปเมื่อวันก่อนค่ะ
แล้วบอกเลยนะคะตลกทั่วฟ้าเมืองไทย
พร้อมใจกันมาจัดคอนเสิร์ตเล็กน้อย

เออนะคะมอบความสุขให้แขกเหลือแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นค่ะที่มาร่วมงาน
ซึ่งศิลปินที่บอกว่าเล็กงานไม่ใหญ่แน่

เรียกว่าเฮฮาเอิกอากดูดิคุณผู้ชม
นี่คือฉลองวันเกิดแสงสีเสียงอลังการมากนะคะ
เรียกว่ายิ่งใหญ่สมการรอคอยจริงกระโดดร้องเต้น

นอกจากนี้นะคะพี่บอลของเรายังได้โพสต์แคปชั่นอวยพรวันเกิดพี่ถั่วแระเชิญยิ้มนะคะ
บอกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขตลอดไป
รักและเคารพลุงตลอดไปสุขสรรค์วันเกิดครับ

ก็คืออาโน๊ตเชิญยิ้มค่ะ

คือเราต้องรีบคว้าทิชชู่มาเช็ดน้ำตาเลย
คือมันจะซึ้งหรือมันจะหาหรือมันจะมีหักมุมยังไง

ร่วงด้วยกายวาจา ถ้ามันไม่เหมาะสมใดๆบา
โหสิให้ผมด้วยนะครับ ไม่มีกูจำไม่ได้
แล้ว กูคนบ้า นะคะ

โอ้โหอายุขนาดนี้ติดใจกันอยู่นะคะ

ไม่กูจำไม่ได้แล้ว

สมกับเป็นตลกตัวพ่อกันจริงนะคะ
ก็เราสามคนขอ happy birthday

นี้เจอกันในแผงลอตเตอรี่ คนอายุเจ็ดสิบ

แล้วคืออาโน๊ตหกสิบเก้าเป็นหัวหน้าวง

แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตลกรุ่นนี้ต้องบอกกับ

ใช่เขาดูแลตัวเองดีนะคุณผู้ชมนะ